เริ่มวันนี้ด้วยเรื่องของการเมืองกันเลยดีกว่า

สรุปแล้วโผล่คอรมอยังไม่นิ่งใช่ไหม?

มีคนโดนสลับมีคนเปลี่ยน
แล้วก็โดยเฉพาะนะคะกลุ่มสามมิตรนะคะ
ซึ่งแก่นำกลุ่มสามมิตรก็คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
มีกระแสข่าวว่าก่อนหน้านี้จะได้ดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แล้วก็มีข่าวว่าถูกสับเปลี่ยนมาดำรงตำแหน่ง

ทำให้บรรดาในกลุ่มเกิดความไม่พอใจขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าจะมีการนำสอสอสามสิบคนในกลุ่มสามมิตรเนี่ย

ถ้าออกไปสามสิบนี่มันจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะทำงานยากไปกันอีกนะคะ
นายกรัฐมนตรีนะคะออกมาเคลื่อนไหวนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ว่าใครจะไปจะมาจะเข้าจะออกเนี่ยนะ
หยุดเถอะหยุดเคลื่อนไหวทางโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะเรื่องของคอรมอตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้ว
และตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรี
ไม่อยากให้มองว่าเป็นรัฐมนตรีจะต้องอยู่กระทรวงใหญ่
แต่อยากให้ดูความเหมาะสม
แต่ถ้าทำไม่ดีปรับเปลี่ยนได้
จึงขอให้พักร่วมรัฐบาลอยู่ร่วมกันทำงานเพื่อประเทศ
เคลื่อนไหวโดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดีย
ขณะที่ตัวเองมีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบ
ก็ได้ตัดสินใจไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ
ฟังเสียงพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ผมก็อยากให้หยุดหยุดได้แล้วในเรื่องของการ แพร่ข่าวทางโซเชียลทางสื่อ
ทุกอย่างจบแล้ว เข้าใจแต่นี่ผมคิดว่าบางทีมันก็
อาจจะมีคนหวังดีมีคนเขียนไปอะไรไป
แล้วผมก็ได้พูดคุยส่งข่าวไปแล้วบอกก็หยุดพูดกันได้แล้วนะ

ถ้าวันหน้าไม่พอใจก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะไม่พอใจก็ ก็จะจะจะจะต้องไปไหน
แต่ผมก็อยากขอร้องว่าขอให้อยู่กันไปก่อนนะ
ไหนเราก็เข้ามาถึงวันนี้แล้วนี่นะเราจะถอยหลังกันอีกทำไมล่ะ
สบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
และเป็นแก่นำกลุ่มสามมิตรขู่ว่า
จะนำสสกลุ่มสามมิตรสามสิบคนถอนตัวออกจากรัฐบาล
หลังจากที่มีกระแสว่าถูกสลับเก้าอี้

ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ
คุณสุริยะออกมายืนยันแล้ว เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงที่ผ่านมาไม่เคยใช้วิธีข่มขู่เพื่อขอตำแหน่ง และเชื่อว่า
ที่ร่วมกันสร้างพักกันมาตั้งแต่เริ่มต้น
ทุ่มเททำงานให้กับพัก

เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

มีภาวะผู้นำในการจัดสรรตำแหน่ง
เป็นการยืนยันออกมาแล้วนะคะจากคุณสุริยะว่า
ไม่นำสสสามสิบคนจากกลุ่มสามิตร

เดี๋ยวมาฟังกันอีกหนึ่งท่านกัน
นายอนุชานาคาสัย สสชัยนาท พรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งก็เป็นแกนนำกลุ่มสามมิตร
มีการเปิดโต๊ะแถลงข่าวถึงกระแสข่าวนะคะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

ตามที่พลเอกประยุทธ์เคยลั่นวาจาไว้กับหัวหน้าพัก

อีกทั้งในฐานะชายชาติทหาร
คงไม่กลับคำพูดค่ะ
เท้าท่านนายกเลยครับ ถ้า หากรักท่านนายก

เหล่านั้นนับแต่บัดนี้

ท่านทิ้งอะไรไว้ที่ผมบ้าง
หากผมโดนรังแกจนทนไม่ได้

มีข่าวดังระดับชาติเป็นแน่ ท่านลืมอะไรไว้ว่า

ผมว่าจะเป็นข่าวที่พวกท่าน

พวกผมจะไม่ทน และพวกผมจะทนไม่ไหวแล้วครับ
จะทำให้ท่านมีข่าวระดับชาติเลยนะ

นี่คือเป็นการขอยืนยันตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

ถ้าสมมุติตัดออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ไม่เป็นไรถ้ามีความจำเป็นจริง

จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้สักทีแล้วยังไงจะเดินหน้าต่อยังไง

ธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวหลังจากการสัมมนาสส.
นะคะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็มีการจัดสัมมนาทั่วประเทศนะคะ
อันนี้เป็นการจัดงานที่เกิดขึ้นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็เป็นการสัมมนาสสกรรมการบริหารพรรค
ก็บอกว่าการสัมมนาเกิดขึ้นในแสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์จะจัดงานสัมมนาลักษณะนี้ในทุกภาคของประเทศไทย
เพื่อให้บุคลากรในพักประชาธิปัตย์มีความสามัคคี
แล้วก็กลับมาเป็นพักที่อยู่ในใจของประชาชนให้ได้
นะคะ อืมนะฮะเนี่ยฮะต่างชาติเขาก็ยังคงจับตามองอยู่นะ
เลือกตั้งผ่านไปเป็นเดือนแล้วหลายเดือนด้วยซ้ำนะฮะ
น่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้นะฮะได้ค่อนข้างที่จะทำไมถึงไม่เร็วไปกว่านี้

แล้วปัญหาเนี่ยการแย่งเก้าอี้เนี่ยก็ยังไม่จบสักที
นะฮะแล้วต่างชาติก็บอกว่าแหมมันเหมือนพาประเทศย้อนกลับไปยุคแบบ ไกลๆอะ
จอมจอมจอมอะไรสักอย่าง อยู่ไกล